ขยับต่อไปอีกเหตุการณ์หนึ่งฮะคือเคยได้ยินไหม
เรียนทำไมให้ปวดหัวมีผัวดีกว่า

แต่ไปมามียูทูบเบอร์สาวสวยเป็นสาวสองสาวเพศสองนะฮะ
พูดเรื่องทำนองลักษณะนี้สุดท้ายแล้วทัวร์ลงกระหน่ำซัมเมอร์จริงๆฮะ

น้องคนนี้ชื่อว่าบาร์ตี้น้องบาร์ตี้คือเขาเรียนไม่จบม๓
แต่จากนั้นมาบอกว่าจะเรียนไปทำไมทำงานเลยดีกว่า
บาร์ตี้เนี่ยพอโพสต์เรื่องนี้ไปจากนั้นภาพก็ออกตามมา
ภาพตามมาคืออะไรบาร์ตี้โชว์ให้เห็นว่าไม่ได้เรียนหนังสือสูงนะ
แต่อายุสิบแปดมีรถคันแรกแล้วคุณเคยมียัง
อายุ สิบแปด มีรถคันแรกแล้ว อายุ ยี่สิบ คันที่
และคันแรกไม่ใช่คันธรรมดา บี เอ็ม ดับเบิลยู อะ
และคันต่อมาก็เป็นรถหรูอีกเช่นเดียวกันฮะ
แฟนคลับส่วนหนึ่งที่เป็นแฟนคลับแท้เข้ามาแสดงความชื่นชม
ว่าเออเห็นด้วยกับสิ่งที่บาร์ตี้พูดก็คือไม่ต้องเรียนหรอก
ออกมาทำงานกันเลยดีกว่าไปไปมามาที่มาแบบหาฝน
คือมาด่าบาร์ตี้เฮ้ยพูดแบบนี้เดี๋ยวเด็กเขาจะเข้าใจผิดนะ

เข้ามาดุเข้ามาด่าเข้ามามาบูลลี่ปาร์ตี้เนี่ยค่อนข้างร้อนแรง
คนเรียนไม่จบมสามเนี่ยเขาก็มีอนาคตที่ดีได้มีไหวพลิบได้
แต่ไม่ใช่ข้ออ้างว่าจะเรียนไปทำไม
คือการเรียนเป็นหน้าที่ของเด็กทุกคน
เรียนเพื่อจะมีความรู้ประดับไว้จะได้รู้ทันสังคมนี้
อีกเพจหนึ่งตามติดชีวิตแม่บ้านแขก
ก็บอกยินดีกับบาร์ตี้ด้วยนะที่มาโชว์เนี่ยเห็นความร่ำรวยของบาร์ตี้
จากการทำงานนะครับแต่การเรียนก็ยังยืนยันว่ามันคือความสำคัญ
ของเด็กทุกยุคทุกสมัยจะได้มีความรู้ไปประดับไม่กลัว
ไม่โดนใครหลอกได้ฮะและคนเนี่ยบางคนเขาก็มาแบบน่ารัก
บางคนก็มาแบบแบบคำด่ารุนแรงหรือบางครั้งบางคราวเนี่ย
ถึงขั้นไปขุดบูลลี่ขุดบูลลี่บาร์ตี้
บัตตี้เนี่ยเคยประกวดมิสทิฟฟานี่และตอนนั้นน่ะ
แล้วก็พูด ปาร์ตี้เอ้ยทำหน้างง
คนก็เลยบูลลี่ว่านี่ไงเพราะคุณไม่เรียนหนังสือไง
ยังให้เจ้าหน้าที่เนี่ยช่วยแปลให้ก็เลยมีการขุดมาด่าบาร์ตี้แบบนี้
สุดท้ายแล้วบาร์ตี้ต้องลบนะฮะบาร์ตี้ต้องลบไอ้โพสต์แรกอะ
ที่ความหมายคือเรียนเรียนทำไมให้ปวดหัวมีผัวดีกว่า
แต่ว่าที่ไม่ได้พูดแบบนั้นนะคือไม่ต้องเรียนแต่ออกมาทำงานเลยดีกว่า
ตี้ลบลบโพสต์แรกแล้วและจากนั้นมาบาร์ตี้
ซึ่งเป็นเซลปสาวสวยออกมาบ่อยครั้งว่า
ขอให้เห็นใจเถอะชีวิตทุกคนมันไม่ได้เหมือนกัน
และจากนั้นมาก็สามารถสร้างเนื้อสร้างตัวได้
คนก็ออกไปก็ยังมีด่าซ้ำ

แต่บาร์ตี้บาร์ตี้ทิติกรแจ่มแจ้ง
ดังมากนะเป็นยูทูปเบอร์คนดัง

นี่ไงก็หรูขนาดนี้มาจากการขายผลิตภัณฑ์พวกผิวขาวผิวสวย

อิทธิพลมากนะฮะนี่คือบาร์ตี้นะครับ
แต่ที่ผ่านมาเนี่ยบาร์ตี้ก็พูดไปแบบนั้น
ก็เลยสุดท้ายต้องยอมลบโพสต์แล้วก็ยอมรับแล้วก็ยืนยัน
ให้เด็กทุกคนฟังบัตตี้ด้วยว่าการเรียนคือคือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเด็กทุกคนอยู่แล้ว